เราเริ่มต้นวันนี้กันด้วยประเด็นร้อนที่ต่อเนื่องกันมาในการติดตามของหลายๆท่านนะครับ
นั่นก็คือกรณีของคุณป้าที่ไปทุบรถกระบะที่มาจอดขวางหน้าบ้าน
บ้านของคุณป้าอยู่ที่ย่านสวนหลวงรเก้านะครับ
แต่ว่าที่สุดแล้วกรณีนี้ก็ต่อเนื่องมาถึงเรื่องของข้อพิพาท
เกี่ยวกับตลาดในพื้นที่ของหมู่บ้านเสรีวิลล่าในย่านสวนหลวงรเก้านะครับ
มีข้อพิพาทกันอยู่หลายกรณีจนถึงการฟ้องร้องในชั้นศาลเอาไว้นะครับ
ล่าสุดผู้ราชการกรุงเทพมหานครลงพื้นที่ไปตรวจสอบตลาดทั้งหมดแล้ว
พบว่าทั้งห้าตลาดที่อยู่รายล้อมบ้านของคุณป้าแล้วก็เพื่อนบ้านนั้น
จัดตั้งตลาดขึ้นมาอย่างไม่ถูกต้องตามกฎหมายนะครับ
โดยผู้ว่ากอทมจะใช้เวลาเจ็ดวันในการเคลียร์ปัญหาเรื่องนี้
ไปเจาะประเด็นเรื่องนี้จากรายงานครับ
ประเด็นร้อนเรื่องตลาดเปิดให้บริการแบบผิดกฎหมายยังคงถูกจับตา
ร้อนถึงพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร
ต้องลงพื้นที่ภายในหมู่บ้านเสรีวิลล่าย่านสวนหลวง
ตรวจสอบตลาดบริเวณรอบบ้านตระกูลแสงหยกตระการอย่างเร่งด่วน
พบว่ามีการขออนุญาตก่อสร้างสิ่งปลูกสร้าง
แต่ไม่มีใบอนุญาตจัดตั้งตลาด
เบื้องต้นผู้ว่าราชการจังหวัดกรุงเทพมหานคร
สั่งยุติการค้าขายชั่วคราว
พร้อมตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงภายในเจ็ดวัน
โดยเชิญเจ้าของบ้านผู้ประกอบการ
สำนักงานเขตประเวศ สำนักการโยธา และเทศกิจ
มาหารือเพื่อแก้ไขปัญหาความเดือดร้อน
คาดว่าจะทราบผลภายในวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นี้
ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปตลาดนี้จะต้องขายไม่ได้
เพราะไม่มีใบอนุญาต ตลาดเถื่อน ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเลยนะ
ต้องปิดเลย ต่อไปเนี่ยถ้าเขาเขายังไม่ยุติ
หลังจากเจ็ดวันไปเนี่ยเดี๋ยวพี่จะให้ทางท่านผู้อำนวยการเขตเนี่ย
ไปร้องทุกทุกวันจนกว่าจะจบ
อย่างเช่นกรณีตลาด หนึ่ง สอง สาม อะไรเดี๋ยวกำลังตรวจสอบ
ยังไงก็ผิด สองกับสามเนี่ยยังก้ำกึ่งอยู่ว่าผิดหรือถูก
ผิดล้านเปอร์เซ็นต์ พรุ่งนี้ต้องไม่ให้ขายแล้ว
ตลาดที่ห้ามันลื้อไปแล้วแต่ว่ามันยังมีร่มเหลืองขายอยู่
เดี๋ยวผู้อำนวยการเขตก็ลองไปทำความเข้าใจ
เขาว่าเราเข้าใจแต่คุณต้องอยู่ในกฎกติกามารยาทของสังคม
อยู่ในระเบียบและข้อบังคับแต่อันนี้ไม่มีอนุญาต
ถ้าขายมีชาวบ้านบอกไปก็คุณต้องรับผิดชอบ
ผลกระทบจากคำสั่งนี้ทำให้ผู้ค้ากว่า หกร้อย คน
ต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่ารู้สึกเป็นกังวลมาก
หากเจ็ดวันกรุงเทพมหานครปิดตลาดก็ไม่รู้ว่าจะไปค้าขายที่ไหน
ส่วนเจ้าของบ้านที่ได้รับความเดือดร้อนจากการที่ถูกตลาดล้อมรอบ
ก็ยืนยันว่าต้องอดทนจากการที่ต้องถูกกันแกล้งจากเจ้าของตลาดมาโดยตลอด
รอบวางเพลิง มีผู้ปีนกำแพงเข้ามาในยามวิการ
ตลอดจนถูกกันแกล้งด้วยการให้เจ้าหน้าที่ไปตรวจค้นบ้านทุกหลังของครอบครัว
และกล่าวหาว่าค้าประเวณีรวมถึงค้ายาเสพติด
ซึ่งที่ผ่านมาตำรวจไม่เคยช่วยเหลือและยังไม่สามารถจับตัวคนร้ายได้
ที่สำคัญเจ้าหน้าที่สำนักงานเขตยังนำเบอร์โทรศัพท์ของเธอ
ให้กับเจ้าของตลาดโทรมากันแกล้งอีกด้วย
ก็เขาทำตามกระแสสร้างภาพเลยค่ะ
แล้วเราไม่เชื่อในสิ่งที่เขาบอกนะว่าเขาจะทำโน่นนี่
คือการทำของเขาที่เขาบอกอย่างนี้เพื่อให้ประชาชนดูเหมือนว่าเขาทำงาน
แต่ข้อเท็จจริงเนี่ยหลังจากนั้นหลังจากนั้นก็จะเหมือนเดิมหรือ
คางแคงใจตรงนี้จะเป็นเหมือนเดิมอีกหรือไม่
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขารับปากนี่เขาจะต้องรีบนำนำตลาดออกไป
ที่ที่สั่งปิดเจ็ดวันเนี่ยเราไม่เชื่อเพราะในตลอดจะเกือบสิบปีเนี่ย
เขาก็รู้ว่ามันไม่ถูกต้องไม่มีใบอนุญาตแล้วก็ปล่อยให้ทำตลาดได้ยังไง
แล้วเราร้องไปต่อสารเขาก็ได้รับเอกสารความเดือดร้อน
เราร้องไปหลายหน่วยงานในขณะที่เกิดเหตุการณ์เกิดขึ้น

ตำรวจจราจรมาอำนวยความสะดวกให้กับครอบครัวของนางบุญศรีและประชาชน
ในพื้นที่ตลาดเกี่ยวกับการจอดรถกีดขวางการจราจรมาโดยตลอด
ส่วนกรณีที่มีรถยนต์มาจอดขวางหน้าบ้านนางบุญศรีนั้นต้องดูในรายละเอียด
คำสั่งคุ้มครองของศาลปกครองกลางคุ้มครองพื้นที่ใดบ้าง
ซึ่งการดำเนินคดีกับเจ้าของตลาดสำนักงานเขตประเวศ
จะต้องเป็นผู้ประสานมาให้ดำเนินการเอง
แม้ว่าเจ้าของตลาดจะขอมาเจรจาพูดคุยหรือเยียวยาต่อสิ่งที่เกิดขึ้นมานานร่วมสิบปี
แต่ครอบครัวแสงหยกตรการก็ปฏิเสธข้อเสนอนี้
เพราะสิ่งที่เรียกร้องคือต้องการให้ตลาดออกไปจากหมู่บ้านทั้งหมด
เนื่องจากพื้นที่นี้ถูกจัดสรรเพื่อเป็นที่อยู่อาศัยเท่านั้น ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน